เขามากันคนนี้เลยเป็นทางด้านอธิการบดี

ก็ปกติอธิการบดีก็ต้องมากล่าวต้อนรับอะไรเป็นเรื่องปกตินะคะ

ธิการอยู่บนเวที
เอาฟัง
น่อยฟังหน่อย ใครชูมือขอให้ได้เอทุกคน เอทุกคน เอทุกคนถ้าใครชูมือขอให้ได้เอทุกคน เกียรตินิยม เกียรตินิยม ถ้าใครชูมือ
ต้องชูมือกันสิชูมือแล้วเกียรตินิยม
เกียรตินิยมเกียรตินิยม โอ้โห

นี่คืออธิการบดีเหรอคะ ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวนี้อธิการบดีเปลี่ยนวิถีการปฐมนิเทศใหม่
เปลี่ยนวิธีการต้อนรับน้องใหม่แบบนี้เหรอคะ?
มันก็ต้องไปตามยุคตามสมัยเนาะ

โอ้กราบงานนี้ขอกราบคณะครูอาจารย์
ที่นำมาเลยเนี่ยคนสุดท้ายที่เป็นคนร้องหลักเลย

อาจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับ
เป็นอธิการบดีและผู้บริหารของสถาบันนะครับ
มาเตอร์ไพรส์เหล่าบรรดานักศึกษาใหม่น้องเฟรชชี่

ด้วยการเปิดตัวเป็นนักร้องเพลงฮิปฮอป
แบบนี้ ได้ด้วยเหรอ?
ยังทำแบบท่านอธิการไม่ได้เลยอะคุณชนะ ยกขายกแขนยกมือไหน ดูสิครับผมทำแบบท่านอธิการผมกลัวกระดูกผม

คุณลองดูท่านอธิการคุณลองดูร้องอะไร

แต่ทุกคนนี่ก็ต้องยกไม้ยกมือ
เอาเอทุกคนเอทุกคน
แล้วก็ความเป็นอาจารย์เป็นนักศึกษาเนี่ย

โอ้โหดรเอ๊เนี่ยดรสุชัชวี
ถือว่าเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่นะ
ที่แบบมีนวัตกรรมมีไอเดียมีหลักสูตรดีมาแบบ

มิติใหม่ของวงการการศึกษาเลยนะคะ
เป็นการแนะนำมหาวิทยาลัยในรูปแบบของแรปฮิปพอป

เอาใจวัยรุ่นบางทีเราเคยเห็นข่าวใช่ไหม
ปลอมตัวเป็นพานโรงบ้างก็มี
ปลอมตัวไปเป็นเหล่าบรรดาเฟชชี่หน้าใหม่ก็มีเหมือนกัน